และก็ถ้าเกิดว่าใครหิวแล้วเนี่ย
ใบตองก็จะพาคุณผู้ชมไปหาเมนูเส้นสำหรับคนรักเส้นทานกัน
ร้านนี้นะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระริมทางธรรมดาเลย
แต่ว่ารสชาติอร่อยรสมาก
เพราะว่าลูกค้ามาต่อคิวยาวแน่นเอียดทุกวันเลยค่ะ
นี่ค่ะที่เราพูดถึงนี่นะคะคือร้านวัทยาก๋วยเตี๋ยวมะระริมทาง

อยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ว้าว
ดูบรรยากาศนะคุณนะโอ้คนนี้ก็มาแบบตลอดเวลาเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่า
ก่อนที่จะเปิดร้านตัวเองทดลองทานก๋วยเตี๋ยวจากหลายร้านมาก่อน
ก็คือเป็นความชื่นชอบแล้วก็ทดลองทาน
รวมไปถึงมีการศึกษาข้อมูลจากในอินเตอร์เน็ต
จากนั้นก็ลองทำดูแล้วก็ปรับสูตรเป็นของตัวเอง
พออร่อยได้ที่แล้วก็ตัดสินใจเปิดร้านเลย
สูตรเด็ดเคล็ดลับของที่ร้านเนี่ยไม่มีอะไรมาก
เขาบอกว่าเพียงแค่ทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม
ทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม
ใช่มือต้องนิ่งไงเพราะว่าเวลาปรุงเนี่ย
มือต้องนิ่งทุกอย่างต้องอร่อยเหมือนเดิม
ใส่มากใส่น้อยผิดไม่ได้เลยรสชาติเปลี่ยนนะคะ
เดี๋ยวไปดูหน้าตาของอาหารที่ดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ย
มานั่งต่อคิวรอกันหน่อย
ในหนึ่งชามก็จะประกอบไปด้วย อะไรฮะ
น่องไก่ตุ๋นว้าวมือไก่นี่ไง
ตามด้วยเลือด ตามด้วยเนื้อไก่ฉีก เออ ค่ะ ครับ
หรือว่าจะใส่หมูชิ้นโตลงไปในชามด้วยก็ได้นะคะ

ถ้าสั่งแบบแห้งนะทางร้านเขาจะเสิร์ฟ
คู่กับน้ำซุปแสนอร่อยสูตรทางร้าน

น้ำซุปเข้มข้นค่ะหวานกลมเลยนะคะ
ใครที่ชื่นชอบในการทานก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแบบนี้
แล้วอยากจะไปลิ้มลองรสชาติความอร่อยของร้านนี้
ก็ไปกันได้ที่ร้านวัทยาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระริมทางนะคะ
เข้าซอยหลังโรงพยาบาลเอกชนเมืองกำแพงเพชรนะคะ
เข้าไปแล้วก็จะเจอเลยค่ะอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
โอ้โหเนี่ยบรรยากาศดีมากคือ
นั่งกินในร้านแล้วมองไปข้างนอกเห็นไหม
ดูใส่ใบโหระพาลงไปแน่นเลยนะ
แสดงว่าที่ร้านเขาน่าจะเสิร์ฟผักให้เต็มที่

หรือว่าจะเป็นถั่วงอกมะระสด

ใช่ไหม อืม คุณดูสิไก่แบบ โอ้โฮ ดู สิแล้วไก่แบบดูแบบฉ่ำ

งั้นลูกค้าไม่มาซื้อกลับบ้านไม่มานั่งรอกันแบบนี้นะ

ผมจะสั่งเล็กน้ำน่องอย่างเดียวเลย

ผมกินไม่ค่อยถนัดอะ เออกินเท้าแล้วมันแบบบาง เหรอ

คุณกินข้าวไก่หรือเปล่า เท้าคนปากแตก

แต่ร้านนี้ต้องไปกินจริงนะ